ในวันนี้จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูกันว่า

แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องติดตามไฮไลท์ต่อเนื่องจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ที่ผ่านมาเส้นทางนี้เป็นยังไงมายังไง

ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมา
ที่ประชุมมหาเถรสมาคม
มีมติถอดถอนสมณศักดิ์ของพระธรรมชโยและพระทัตตชีโว
โดยวันนั้นสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือพศ.
เสนอให้ใช้กฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด
ว่าด้วยการสละสมณเพศต่อเจ้าคณะใหญ่หนกลาง
เพื่อดำเนินการพิจารณาความผิดพระธรรมชโย
สิบสาม มีนาคมสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ทำหนังสือเสนอใช้กฎมหาเทรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด
ว่าด้วยการให้พระภิกษุสละสมณเพศส่งถึงเจ้าคณะใหญ่หนกลาง
สิบสี่ มีนาคมเลขานุการเจ้าคณะใหญ่หนกลางยืนยัน
ได้รับหนังสือข้อเสนอการใช้กฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด
จากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติแล้ว
แต่เจ้าคณะใหญ่หนกลางไม่อยู่ในขณะนั้น
ยี่สิบ มีนาคมหลังการประชุมมหาเถรสมาคม
ผอ.สำนักพุทธแถลงข่าวว่า
หนังสือทุกฉบับได้ส่งจากเจ้าคณะใหญ่หนกลาง
ถึงเจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานี
ส่วนกฎมศฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด นั้น
ได้ส่งถึงรักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแล้ว

หลังประชุมมศไปเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม
วันเดียวกันพศได้เสนอกฎมศฉบับที่ ยี่สิบสี่
ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ

ทำหน้าที่เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ระหว่างการสอบสวนเพื่อให้ปรัสจากข้อครหา
มีนาคมเจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานี
ลงลายมือชื่อรับหนังสือข้อเสนอของ
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เรื่องการพิจารณาแต่งตั้งเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
วันเดียวกันช่วงค่ำโลกออนไลน์
เผยแพร่คลิปวิดีโอการสนทนาทางโทรศัพท์
ระหว่างพระพุทธอิสระเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อย
จังหวัดนครปฐมกับพันธุ์ตำรวจโทพงพรพรามเสน่ห์
ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ที่เปิดเผยกับพระพุทธอิสระว่า
ได้เสนอให้ใช้กฎมศฉบับที่ ยี่สิบสี่
ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ
เพื่อพิจารณาในการแต่งตั้งพระจากวัดอื่น
มาเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
นำไปสู่การแจ้งความดำเนินคดีกับพระพุทธอิสระ

เดินทางเข้าพบพระเทพรัตนสุธี
เจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานีที่วัดเขียนเขต
เกี่ยวกับกรณีข้อเสนอของพศ.
ที่ขอให้พิจารณากฎมศฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสี่

ฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด ได้ส่งถึงรักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแล้ว
แต่ยังไม่เจอตัวพระธรรมชโย
ทำให้ยังดำเนินการต่อไม่ได้

เจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานียืนยัน
ขอให้รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย

ภายใต้การควบคุมอย่างเคร่งครัด

มีการประชุมมหาเถรสมาคมตามวาระ
ก่อนที่ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
จะมีประชุมใหญ่ร่วมกันหลายฝ่าย
เพื่อติดตามความคืบหน้าดำเนินการกับพระธรรมชโย